เพราะว่ามีชายวัยสี่สิบสามปีเข้าไปขอเงินยายวัยแปดสิบเอ็ดปี

ผู้ชายคนนี้ทำร้ายคุณยายจนน่วมเลยนะฮะ
แล้วก็น้องสาวของคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีก็โดนทำร้าย
โดนเสียมแทง จนถูกที่แขนต้องเย็บไปเป็นสิบเข็ม
คุณยายทั้งสองท่านสองสีพี่น้องนี้

ทีนี้มันมีความคืบหน้านะครับ
ที่แม่ของผู้ก่อเหตุก็เปิดเผยออกมาเหมือนกัน
บอกว่าแม่ก็สุดทนกับลูกชายแล้ว
ลูกชายตัวดีมันก็เคยคิดจะฆ่าแม่เหมือนกัน
ดูสภาพร่างกายของคุณยายทั้งสองท่านกันก่อน
คุณยายจันวังดงอายุแปดสิบเอ็ดปีคนพี่เนี่ยนะฮะ
ก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตามร่างกายก็มีรอยแผลฟกช้ำ
บาดแผลถูกทำร้ายบริเวณแขนซ้าย
แล้วก็ด้านหลังเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ต้องเย็บบาดแผล
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสุวิทย์ปิวะตะคุอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านถูกจับได้แล้วนะครับ
โดยยายจันทร์เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่ยายนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ก็มีนายสุวิทย์สภาพเมาเลยเดินมาขอเงินยาย

แต่ยายปฏิเสธไปเพราะยายบอกว่าก็ไม่มีเงิน
แต่นายสุวิทย์ไม่ยอมแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว
จากนั้นนายสุวิทย์ก็คว้ามีดมาฟันเขียงสับเขียง

คุณยายบอกตอนนั้นน่ากลัวมากนะคุณนะ
นายสวิทย์มันก่อเหตุแบบนั้นยายเห็นท่าไม่ดีนะฮะ
ยายก็เลยรีบเดินหนีไปที่บ้านน้องสาวของยาย
คือคุณยายอ่อนศรีอยู่ห่างกับบ้านของยายประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แต่ปรากฏว่านายสุวิทย์ถือไม้เดินไล่ตามยาย
แล้วก็นี่เอาไม้มาทุบ มาทุบหลังยายหลายครั้งจนยายล้ม
แล้วก็หยิบค้อนมาทุบยายอีกจนยายน่วมเลย
ทีนี้ฮะน้องสาวของยายคือคุณยายอ่อนศรีเนี่ยก็เห็นนะครับ
น้องสาวจึงถือเสียมมาคุณถือเสียมมาหวังจะช่วยพี่สาว
แต่ปรากฏว่านายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุแย่งเสียมจากคุณยายอ่อนศรีได้
แล้วเอาเสียมพยายามจัดแทงที่ท้องของคุณยายอ่อนศรีหนึ่งที
คมเสียมไปโดนผ้าถุงและนายสุวิทย์ก็แทงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ทำให้คมของเสียมมาโดนที่แขนซ้ายของคุณยายอ่อนศรี
ผู้เป็นน้องจนเป็นแผลแล้วก็คุณยายต้องเข้ารับการรักษาด้วยกัน

ส่วนนายสุวิทย์ตอนแรกก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
คุณยายทั้งสองท่านคุณคือแบบนักสู้เหมือนกันนะ
โดยเฉพาะคุณยายคนน้องคุณยายอ่อนศรีบอกว่า
โอ้โหตอนไอ้สุวิทย์มันแย่งเสียมยายแล้วมาแทงยายนะ
ยายนะก็ปัดป้องยายนะขออภัยคุณผู้ชม
จะบิดขออภัยคุณยายใช้คำนี้จะบิดหำมาเลย
คุณยายบอกแบบนี้นะคุณยายจะสู้เต็มที่เลยนะฮะ
แต่สู้ไม่ไหวเพราะแรงคนแก่มันไม่มีนะครับ
หลังเกิดเหตุนะตำรวจสพบ้านด่าน
ติดตามจับกลุ่มนายสุวิทย์ได้ขณะกำลังหลบหนี
คุมตัวมาสอบสวนโอ้โหนายสุวิทย์นะคุณ

ใช่แล้วก็ปฏิเสธด้วยนะเหมือนกับแบบอ๋อเปล่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำร้ายอะไรแบบนี้
นี่ฮะนายสุวิทย์เนี่ย พูดกับนักข่าวว่าไงรู้ไหมคุณ

บอกว่าอ้าวคุณตำรวจฉายเรื่องมาก่อนสิ

ก็ให้เล่าให้ฟังนั่นแหละเหมือนกับตัวเองก็จำไม่ได้แล้ว

เล่าให้ผมฟังสิว่าผมก่อเหตุอะไร
เอาวงจรปิดมาเปิดให้ผมดูสิว่าผมก่อเหตุอะไร

นี่ไงตำรวจก็เลยฉายเรื่องให้ดูจริง
พอเห็นวงจรปิดแล้วทำยังไงปฏิเสธลงไหมล่ะ
แต่เขาให้การวกวนไงคุณเขาก็เมาอยู่

ถ้าไม่เชื่อใจก็เสนอข่าวไปเลยว่าผมมาตียายอย่างนู้นอย่างนี้นะ
แต่ถ้าเชื่อใจผมปลดกุญแจมือผมสิ

ตำรวจถามอีกว่าสวิตช์กินเหล้าไปกี่ขวด

เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงได้เท่าไหร่ครับ

แล้วเดี๋ยวผมจะตอบคำถามตำรวจ
เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม
โอ้โหคุณนี่หลักการของเขานะ
แต่เขาวกวนจนแบบไม่ตอบอะไรเลยคุณ
ไปดูประวัติของนายสุวิทย์กันหน่อย

เคยทำร้ายแม่เขาหลายครั้งเหมือนกัน
เพราะว่าผู้เป็นแม่ของนายสุวิทย์ออกมาเปิดเผย

ผู้เป็นแม่เปิดเผยแบบนี้นะครับ
บอกว่าแม่เองก็ถูกไอ้นายสุวิทย์ถูกลูกชายตัวดีเนี่ย

คว้ามีดมาจะแทงแม่ให้ตายจะเอาแม่ให้ตายนะครับ
ครั้งหนึ่งมันเมาเหล้าหนักมันเมายาด้วยมั้ง

มันเอามีดมาจะแทงแม่ให้ตาย

ป้องกันตัวจนลูกชายล้มลง

แม่ก็เลยคว้าเอามีดที่ไอ้ลูกชายมันจะเอามาฆ่าแม่เนี่ย
ฟันไปที่หน้าของลูกชายทีหนึ่ง

ทำให้ลูกชายตาซ้ายบอดไง
แม่บอกว่าก็อยากจะแค่จะแกล้งมันให้ตายไปหลายครั้งแล้ว

แต่ตำรวจก็ไม่เอามันสักทีไม่เอามันไปจัดการสักที

เป็นแม่ก็คือนางพิงอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะฮะ

ส่วนนี้ฮะอาการล่าสุดของคุณยายจันทร์กับคุณยายอ่อนศรี
สองพี่น้องที่ถูกทำร้ายออกจากโรงพยาบาลแล้วนะฮะ
ก็กลับไปที่บ้านแล้วแต่ทีนี้ก็บอกว่า
จะอยู่กันยังไงดีเดี๋ยวจะหวาดภาวะ
ว่าจะมีคนมาทำร้ายอีกนะครับ

คุณยายนี่แข็งแรงนะตัวน่วมขนาดนี้
แต่คุณยายก็ยังสู้ชีวิตไหวอยู่นะครับ

ก็คือนางพิงอายุเจ็ดสิบปีก็อย่างที่บอกฮะ
มาให้ข้อมูลกับทางผู้สิทธิ์ข่าวของเรา
บอกว่าโอ้โหแม่ก็ทนแทบไม่ไหวแล้วนะครับ
เพราะว่ามันน่าจะทั้งเมาเหล้ากินเหล้าเกือบทุกวันนะครับ
แล้วก็น่าจะมียาเสพติดมาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วก็เคยคิดจะฆ่าแม่อยู่หลายครั้งแล้วนะฮะ
ตามไปอยู่กับแม่ตลอดทำร้ายร่างกายแม่ตลอด

อยากให้ตำรวจจัดการมานอกจากจัดการด้วยการขังคุกแล้วนะคุณ

เพราะว่าจิตใจแม่แม่ก็ยังห่วงลูกอยู่เหมือนกัน
น่ากลัวนะอันตรายนะเหตุนี้นะครับ